พอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ แต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีปั๊บ ไม่ต้องไปหางานเลย ค่ะ
งานแรกงานแรกเดินทางมาถึงพักเพื่อไทยเลย พี่พี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
โอ้เขาทุกข์เขาร้อนนี่ ยืนเลย นะครับนี่แหละครับตอนเช้าหลังจากนะครับ มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาแล้วนะครับแต่งตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีแล้วปั๊บนี่พี่ๆเข้ามาเลยบอกช่วยผมหน่อยเถอะ นี่ไ ง
ครับ ที่พรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับประมาณบ่ายโมงนะครับตัวแทนวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่กทมกว่าร้อยคนนำโดย
นายเฉลิมช่างทองมะดันคนนี้เขาเป็นใครล่ะพาพวกมาเนี่ยเขาเป็นนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทยนะ
แล้วก็นายสันติปฏิภาณรัฐนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะมาพูดมาคุยกันบอกโอ้โหปัญหาพวกผมนะไม่ไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะครับอยากให้รัฐบาลช่วยหน่อย
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นางมณพรรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงคมนาคม
นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เชิญเลยครับพี่เข้ามาพี่เข้ามาร้านชื่ออะไรนะ
ติ๊งแล็บป่ะ มาเข้ามาในติ๊งแล็บเลยนี่แหละ
ครับคือเหมือนสภากาแฟ นั่งคุยกันอย่างเป็น นั่งคุยกันเลย
กันเองนะครับท่านนายกบอกว่าที่ผ่านมาก็ได้รับฟังปัญหา
จากประชาชนกลุ่มต่างนะครับทั้งด้านการท่องเที่ยวมาแล้ว
ประมงมาแล้วแล้วปัญหาหนี้สินมาแล้วครั้งนี้เนี่ยมารับฟังจาก
ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างสิ รู้ไหมว่าคุณเศรษฐามอง
พี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างว่ายังไงพวกคุณนี่แหละ พวกคุณ ครับ
เหมือนเส้นเลือดฝอยและมดงานในการเชื่อมเศรษฐกิจให้มันเดินได้ นี่ฮะ โอ้โห
นี่ครับวิสัยทัศน์ของเขานะสำหรับเรื่องที่
วินมอเตอร์ไซค์ไม่สบายใจเนี่ยนะครับเช่นอะไรบ้างแหล่งทุน
ซื้อรถนะครับที่จะมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุย
กับธนาคารออมสินนี่นะครับธนาคารออมสินจะคุยกันเป็นพิเศษ
เรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยแล้วลดเงื่อนไขหน่อยได้ไหมนะครับ
เงื่อนไขการพิจารณาให้กู้เนี่ยแล้วเรื่องประกันสังคม
ของผู้ขับขี่อายุเกินหกสิบปีนะครับเดี๋ยวจะทำให้ครอบคลุม
ไม่ใช่พี่จอยอเท่านั้นจะยาวไปถึงพี่คนขับรถแท็กซี่
พี่คนขี่รถสำล้อนะครับอะไรทำได้ทำเลยนะครับแต่ขอเวลาก่อน
ขอเวลารัฐบาลทำงานไม่เกินสองเดือนจะตั้งคณะทำงาน
ขึ้นมาดูแลตรงนี้ทั้งหมดครับ นะครับ

เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ยาก อาจจะต้องมีมาตรการตรวจสุขภาพ
อะไรบ้างบางอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ให้แน่ใจว่ายังสามารถ
ทำงานได้อยู่ซึ่งผมมั่นใจว่าคนอายุเกินหกสิบก็ยังทำงานได้
อันนี้ไม่ได้พูดแทนตัวเองนะครับ ผมว่าหลายๆท่านเองก็
ก็ยังก็ยังคิดว่าตัวเองยังไหวอยู่ผมเข้าใจความรู้สึกนี้นะครับแอปที่
อยู่ในมือถือที่เรียกรถใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเดียวกับ
พี่น้องประกอบการของแท็กซี่เหมือนกัน มันต้องมีแอปเหมือนกับ
National App แอปที่เป็นของทุกๆคนที่ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถ
ตรวจสอบได้ไม่ทำให้พี่น้องผู้ประกอบการต้องเสียเปรียบแอป
บรรยากาศการคุยเห็นไหมมันชื้นมื้นขนาด ไหน เออนั่นแหละ นะ ชื่น มื่น เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีทุกท่านก็ออกมาส่ง
ออกมาส่งครับออกมาส่งตัวแทนนะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์
ที่หน้าพักเพื่อไทยกลับไปด้วยความหวัง
ก่อนกลับขอถ่ายรูปหน่อยนะได้ไม่ได้มุมนี้มันสวย
นี่แหละครับก่อนกลับก็ขอชักภาพร่วมกับท่านนายกหน่อยนะครับ
ท่านนายกนี่จัดเวลาถ่ายถ่ายภาพทำง่ายเพราะจะไม่มีใครบังท่าน
สูงร้อยเก้าสิบสองนะ โอ้โหนี่แหละครับ จะบังคนอื่น